กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับก็ดูเรื่องของสถานการณ์โควิดด้วย
แต่ว่าตอนนี้หน้าจอของเราก็จะมีอาจารย์ท่านหนึ่งนะ
ค่ะอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรล่ามภาษามือนะคะ
สื่อสารข่าวสารให้ทุกท่านได้ทราบกันแล้วค่ะ
ครับคุณผู้ชมฮะเรามาติดตามการประกาศของแต่ละพื้นที่กันนะครับ

ซึ่งก็มีคณะกรรมการควบคุมโควิด สิบเก้า ของกรุงเทพมหานคร
โดยมีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธาน

และวันนี้ก็จะประชุมหารือในเรื่องที่สำคัญอีกเรื่อง

ว่าจะสามารถนั่งรับประทานในร้านอาหารได้หรือไม่
ใช่เพราะว่าตั้งแต่ตอนแรกก็มีข่าวมาว่า

ที่มีผลบังคับใช้วันที่สองมกราคมหก
คือวันนี้มีอะไรบ้าง
สถานที่เสี่ยงที่ต้องมีการปิด
สถานที่ควบคุมที่ต้องมีความเข้มข้น
ในการที่จะดำเนินการตามมาตรการสาธารณสุข
แล้วก็สารที่อื่นที่จะประกาศตามมานะครับ
ได้เปิดเผยผลการประชุมของคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร
บอกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
พบการแพร่ระบาดเป็นลักษณะกลุ่มก้อน
ในสถานบริการและสถานที่หลายแห่งนะครับ

ปิดสถานที่ในพื้นที่

และให้ใช้ประกาศนี้แทน
ประกาศนี้หมายถึงประกาศที่จะเริ่มต้น
บังคับใช้วันที่สองมกราคมคือวันนี้นะครับ
ก็จะมี ยี่สิบห้า สถานที่เสี่ยง
สถานที่เสี่ยงอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไป
อาทิสวนน้ำสวนสนุก
ก็ถือว่าเป็นพื้นที่สารที่เสี่ยง
ที่อยู่ในข้อหนึ่งนะครับต้องปิดนะครับ
สถานบริการผับบาร์ปิดแน่นอน

สนามเด็กเล่นนะฮะโต๊ะสนุกเกอร์บิลเลียส
สนามแข่งขันต่างชนไก่ชนโคอะไรทั้งหลายแหล่

สถานที่รับเลี้ยงเด็กหรือสารที่ดูแลผู้สูงอายุ
ยกเว้นที่มีการรับตัวไปพักค้างคืน
สนามม้าสารประกอบกิจการ
อาบน้ำอาบอบนวดนะครับสปา นวดแผนโบราณปิดเหมือนกัน
สนามพระเครื่องนะครับสารเสริมความงามนะครับ
เจาะผิวหนังสักผิวหนังเนี่ยปิดนะฮะสถานที่ออกกำลังกาย
ฟิตเน็ต ปิดนะ ต้องปิดนะครับแล้วก็สถานที่ฝึกซ้อมมวย
แล้วก็อาคารที่เป็นของโรงเรียนสถาบันกวดวิชา
และสถาบันการศึกษาทุกประเภท ปิดแต่ว่าอันนี้จะมีข้อแตกต่าง
กับประกาศของสถานที่อื่น เพราะว่าของโรงเรียนเนี่ย ใช่ค่ะ
ต้องปิดไปถึง สิบเจ็ด มกราคมนะคะคุณผู้ชมจากตอนแรก
มีข่าวมาบอกว่าปิดถึงสี่ใช่ไหมตอนนี้ขยายเวลาไป
ปิดเป็นถึง สิบเจ็ด มกราคม ส่วนสถานที่อื่นๆที่คุณสืบสกุลบอกมาเนี่ยนะคะ
คือปิดไปจนกว่าจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
ใช่ฮะจนมีจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะก็ยกเว้นข้อ หนึ่งจุด
ก็คือเรื่องของโรงเรียนสถาบันกวดวิชาปิดไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม
นะฮะ ใช่ค่ะนี่พอเป็นข่าวออกมาแบบนี้เอาจริงวันนี้เนี่ย
ใช่นะฮะเมื่อกี้คือ๒๕สถานที่เสี่ยง
อันนั้นอยู่ในกลุ่มข้อหนึ่งที่ต้องมีการสั่งปิดนะครับ
ส่วนสถานที่ที่ต้องมีการควบคุมโรคหรือว่าเข้มข้นในเรื่องของมาตรการ
ยับยั้งการแพร่ระบาดมากยิ่งขึ้น ก็อย่างเช่นร้านอาหารหรือเครื่องดื่ม
ร้านสะดวกซื้อหาบเร่แผงลอยพัฒนาคารสวนอาหารอะไรต่างๆต้องเข้มข้นมาตรการ
จำได้ไหมแต่ก่อนเราเคยต้องนั่งแบบว่า ห่างกันแม้ว่าเราเป็นกลุ่มเราก็ต้องนั่งห่างกัน ห่างกัน
บุฟฟ่งบุฟเฟ่อะไรเนี่ยห้ามเดินไปตักต้องมีพนักงานมาตักให้
ทุกอย่างจะต้องใช้ส่วนบุคคลช้อนซ่อมแก้ว เออนะฮะ
เราเคยผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาอยู่แล้วอันนี้คือสถานที่ที่ต้องมีการเข้มข้นมาตรการ
ห้างสรรพสินค้าศูนย์แสดงสินค้าร้านค้าปลีกต่างนะครับร้านเสริมสวยต่าง
แต่งผมตัดผมเนี่ยต้องมีมาตรการจำได้ไหมที่เราต้องเข้าร้านตัดผมแบบเข้าไม่กี่คน
ต้องนัดคิวกันเวลากี่โมงกี่โมง อันนี้ก็เหมือนกัน เวชกรรมเสริมความงามร้านทำเล็บ
ก็เหมือนกันสนามก๊อฟสนามกีฬาสวนสาธารณะนะครับแล้วก็สถานที่ออกกำลังกายในร่มสระว่ายน้ำอะไรต่างๆเนี่ย
สวนสัตว์นะครับโรงภาพยนตร์โรงละครยังเข้าไปดูได้แต่ก็ต้องเว้นระยะ
ส่วนสารที่ข้อสามเป็นสารที่อื่นนอกเหนือจากการประกาศข้อสอง
ก็ต้องจัดให้มีมาตรการป้องกันโรคที่เข้มข้นขึ้นกว่าเดิมด้วย

อันนี้คือในส่วนของสถานที่ทั้งหมดที่มีการประกาศในกรุงเทพมหานครนะครับ
ไปดูพื้นที่ของปฐุมธานีกันบ้างนะฮะ
ที่ปทุมธานีเนี่ยนะคะผู้ว่าเนี่ย
ผู้ว่าชัยวัฒน์ชื่นโกสุมก็มีคำสั่งค่ะปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดเนี่ย
ปิดตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สิบห้า มกราคมหรือจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะคะคุณผู้ชม
มาดูสถานที่ที่เขาให้ปิดชั่วคราวก็จะมีพวกสนามชนไก่สนามกัดปลา
สนามกีฬาในร่มโรงยิมสถานที่ออกกำลังกายโต๊ะสนุกเกอร์และบิลเลียด
สถานที่ศักดิ์หรือว่าเจาะผิวหนังรวมถึงให้งดแสดงคอนเสิร์ตนะคะ ครับ
แล้วก็ห้ามห้ามเรื่องของการชุมนุมการทำกิจกรรมมั่วสุมในสถานที่ใดที่แออัด
รวมถึงอันนี้ของที่ปฐุมอีกข้อนึงก็คือห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าว
เข้าออกพื้นที่จังหวัดปฐุมธานีนะคะ
คุณผู้ชมก็ต้องรับฟังนะการประกาศของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อประจำจังหวัดด้วย
ว่าแต่ละจังหวัดเขาจะมีการล็อกพื้นที่ไหนอย่างไร

เขตบางขุนเทียนเขตน้องแข็มเขตบางพลัดเนี่ย
ตอนนี้ ใช่ให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด แล้วก็ให้ทางผอเขตเนี่ย สามเขตเนี่ยนะ
มีอำนาจในการบริหารจัดการได้โดยตรงเลยนะ
การใช้ชีวิตอย่างไรเราต้องศึกษาดูให้ดีด้วย
นะฮะ ก็ติดตามข่าวสารใกล้ชิดแต่ก็อย่าตื่นตระหนกนะคะ
ยังคงดำรงชีวิตได้แต่ก็เข้มงวดเรื่องของการดูแลสุขภาพ
คือตามประกาศเขาบอกว่าเพื่อเป็นการปกป้องความมั่นคง
แล้วก็ความปลอดภัยด้านสาธารณสุขของประเทศนะครับ
แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดการระบาดเพิ่มขึ้นจนมิอาจควบคุมได้
ใช้คำนี้เลย สำคัญนะคะทุกวันนี้ยังควบคุมได้อยู่
หน่วยงานทำงานกันอย่างเต็มที่นะคะไปดูเรื่องของตัวเลข
ผู้ป่วยผู้ติดเชื้อกันหน่อยค่ะเมื่อวานนี้สบคก็แถลงนะคะ
ว่ามีผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตสองรายด้วย หมอทวีสินบอกว่าแม่ปีใหม่ทั้งทีเนาะ
อยากจะบอกแต่สิ่งดีแต่ไม่บอกก็ไม่ได้ อันนี้ต้องเข้าใจ
คือสูงสุดที่สุดเท่าที่แบบมีการ รายงาน ที่เคยมี ในช่วงของรอบใหม่
แต่อีกอย่างที่เป็นข่าวเศร้าคือมีคนเสียชีวิตเพิ่มไง
ใช่แล้วสองรายด้วยตัวเลขนี้นะคะคุณผู้ชมคงจะได้เห็นกันในสื่อต่างแล้วนะคะ
สำหรับข้อมูลผู้ติดเชื้อรายใหม่วันที่หนึ่งมกราคมอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้ารายค่ะ
เป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ราย อยู่ในสถานที่กักกันของรัฐ หก ราย
เป็นแรงงานต่างด้าวจากการคัดกรองเชิงรุก สิบหก ราย
ผู้ติดเชื้อสะสมตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม รายนะคะ
น่าเศร้าใจก็คือผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสองรายรวมสะสมแล้วทั้งหมดหกสิบสามราย
แล้วก็ยังพบว่ามีจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อ ห้าสิบสาม จังหวัด
ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือลำพูนและสะแก้ว
ส่วนผู้ติดเชื้อในประเทศ สองร้อยห้าสิบเจ็ด รายนะคะ
ก็มีการเชื่อมโยงกับจังหวัดสมุทรสาครสามรายระยองสองรายชลบุรีหนึ่งราย
แล้วก็สถานบันเทิงชุมชนอาชีพเสี่ยงมีทั้งหมดสิบหกราย
ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวนโรค สองร้อยสามสิบห้า รายใน เก้า จังหวัดนะคะ
ไปดูผู้เสียชีวิตรายที่หกสิบสองกันหน่อยเป็นใครมาจากไหน
เป็นชายไทยอายุสี่สิบสี่ปีนะคะมีรูปร่างอ้วน
ซึ่งวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้ไปเที่ยวร้านอาหารกึ่งบานในกรุงเทพมหานคร ครับ
จากนั้น ยี่สิบหก ธันวาคมมีอาการไข้นะคะ มีน้ำมูก เหนื่อยหอบ
ธันวาคมก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์
ด้วยอาการหายใจหอบออกซิเจนต่ำนี่แหละค่ะ
จนถึงกระทั่งว่าเข้าห้องไอซียู
ต่อมาตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะอาการดูแล้วไม่ดีขึ้น
หัวใจล้มเหลวทางเจ้าหน้าที่ก็ส่งต่อโรงพยาบาลจุลาลงกร
ท้ายที่สุดก็เสียชีวิตในเวลา สิบห้านาฬิกานะคะคือคนคนนี้เขาบอกมีโรคประจำตัวนะก็คือเรื่องของโรคอ้วนนั่นเองนะ
ค่ะคนที่มีไขมันสะสมเยอะเป็นโรคอ้วนเนี่ยเสี่ยงต่อการติดโรคโควิดเยอะนะคะอันนี้ข้อมูลของสาธารณสุขก็บอกมาแล้ว
ส่วนรายที่หกสิบสามค่ะเป็นชายไทยอายุเจ็ดสิบปีค่ะ
อยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากก็ลักลอบเข้าประเทศทางช่องทางธรรมชาติ
มาพักที่ตำบลท่าสายลวดมีอาการก็คือเหนื่อยหอบค่ะ
พอวันที่สี่ธันวาคมมาตรวจพบก็เจอเชื้อโควิด
จึงได้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลรัฐวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
รักษาโควิดครบแล้วแต่ว่าพบว่าปอดอักเสบและระบบทางเดินหายใจล้มเหลว
ท้ายที่สุดก็เสียชีวิตในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะคะ ครับ
ก็ต้องรอดูนะฮะว่าวันนี้จะมีการแถลงออกมาอย่างไรบ้าง
รวมถึงผู้เสียชีวิต คือเมื่อวานมีบางจังหวัดที่รายงานในข้อมูลของจังหวัดออกมา
ว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งรายนะครับแต่ทีนี้เราก็ยังไม่กล้าเอ่ยปากพูดนะ
เพราะว่าต้องรอให้ทางสบคเขานำยอดตรงนี้มาแถลงให้ชัดเจนซะก่อน
ทีนี้เรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อคุณผู้ชมการติดเชื้อแบบแพร่เป็นกลุ่มก้อนหรือว่าเป็นคลัสเตอร์
พูดถึงบ่อนการพนันอุปฏิเสธไม่ได้เลยกับการระบาดระลอกใหม่นี้
ทีนี้ไปดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเริ่มที่จังหวัดจันทบุรีก่อนค่ะ
เพราะว่าจันทบุรีเนี่ยนะคะก็มีรายงานว่าพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเนี่ยยี่สิบเก้า ราย
เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะโดยยี่สิบเก้านี้แบ่งเป็นคนไทยสิบแล้วก็เป็นชาวกัมพูชาอีกสิบเก้า
รวมผู้ติดเชื้อสะสมที่จันทบุรีคือ สี่สิบสี่ ราย
แล้วสำหรับผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่ทั้งหมดเนี่ยมันไปเชื่อมโยงกับกลุ่มเสี่ยงจากบ่อนพนันไงคุณ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะคุณหมออภิรักษ์พิสุทธิ์อาพรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี
ก็ยืนยันไทม์ไลน์ของทั้ง ยี่สิบเก้า ราย ว่าไปบ่อน แล้วก็ไปสถานที่หลายแห่งค่ะคุณผู้ชม
มีทั้งบ่อนที่ระยองบ่อนที่แสนตุ้งเขาสมิงที่ตราดบ่อนที่เนินสูงอำเภอท่าใหม่
บ่อนที่บ้านหนองศรีงาอำเภอนายายอามหมู่บ้านหลังวัดเกาะขวางอำเภอเมือง
แล้วก็บ้านพักในหมู่บ้านศิลาพรสองทีนี้คุณผู้ชมลักษณะของคนที่ไปเล่นการพนันไปตามบ่อนเนี่ย
คือเขาจะไม่ได้จบแค่บ่อนเดียวที่เดียวไง เขาก็จะไปหลายที่เอาวันนี้คือเหมือนกับเป็นทัวร์ เขาจะไปหลายที่
เดินสายเล่นหลายจังหวัดด้วยคุณผู้ชมมันก็เลยเกิดการแพร่ระบาด
ซึ่งทางด้านพ่อเมืองเนี่ยนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนายสุธีทองแย้มเนี่ยบอกว่า
อยากขอความร่วมมือถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงนะที่เล่นการพนันในบ่อนทั้งบ่อนหนองศรีงา
บ่อนเนินสูงกว่าห้าร้อยคนเนี่ยจะต้องกักตัวเองแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะต้องคัดกรอง
เจ้าหน้าที่ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่คัดกรองเพื่อ ป้องกันเรื่องของการแพร่ระบาดเพราะว่าไทม์ไลน์ของการไปสถานที่ต่างๆครับ
ส่วนที่จังหวัดตราดนะฮะนายพินโยประกอบผล
ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับได้มีการแถลง
พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เจ็ดราย
เกี่ยวข้องกับบ่อนพนันทั้งหมดนะครับจากผู้ป่วยเดิมสี่ราย
รวมแล้วที่พบใหม่ด้วยเจ็ด
นะฮะก็เท่ากับตอนนี้ที่ตราดเนี่ยมีผู้ติดเชื้อสะสม สิบเอ็ด รายแล้วนะครับ
โดยรายที่ห้าเป็นชายอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะครับเดินทางไปเล่นพนันในบ่อนพนันแสนตุ้ง
ที่อำเภอเขาสมิงตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม
และพอวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับมีอาการป่วยก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลตราด
พบผลออกมาวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะฮะว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับผลเป็นบวกนะฮะ
ส่วนรายที่หกถึงรายที่สิบเอ็ดนะครับเดินทางมาจากต่างจังหวัด
เข้าพักในรีสอร์ทในอำเภอเขาสมิงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม
แล้วก็เข้าไปเล่นการพนันที่อำเภอเขาสมิงระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับ
บางวันเนี่ยก็พักอยู่ที่รีสอร์ทเพราะว่าบ่อนเนี่ยปิด แล้ววันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ ค่ะ
เข้าไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลเขาสมิงพบติดเชื้อทั้งหมดเลย
ตั้งแต่รายที่หกถึงรายที่สิบเอ็ดเลยนะฮะเพราะว่าผลมันออกมาวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสิ้นปีพอดีนะครับ
ว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือว่าผลเป็นบวกนั่นเองนะฮะอันนี้ที่ตราดต้องไปดูอีกที่นะที่สระแก้วด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะทางด้านนายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดสะแก้ว
แถลงว่าพบผู้ป่วยรายใหม่สองรายติดเชื้อมาจากบ่อนพนันหลายแห่งเหมือนกันค่ะ
ผู้ติดเชื้อรายแรกเป็นชายอายุ สามสิบสาม ปี มีประวัติไปบ่อนการพนันหลายแห่ง
เมืองพัทยาทั้งที่ระยองรวมทั้งบ่อนในสามอำเภอของจันทบุรีด้วย
ส่วนผู้ติดเชื้อรายที่สองอายุยี่สิบหกปีนะคะมีประวัติเชื่อมโยงกับผู้ติดเชื้อรายแรก
คือเดินทางไปบ่อนพนันในสามอำเภอของจันทบุรีด้วยกันนะคะ
ทั้งสองก็เข้าตรวจหาเชื้อหลังจากที่ทราบข่าวว่ามีผู้ติดเชื้อจากบ่อนพนันโดยที่ไม่ได้แสดงอาการใดๆ
ตอนนี้ทั้งสองรายก็เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสะแก้วนะคะ
ทีนี้จากสะแก้วค่ะคุณผู้ชมมาดูที่ปฐุมธานีหน่อยนะคะ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็มีการรายงานว่าพบผู้ป่วยใหม่
ผู้ป่วยใหม่เป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นนักศึกษานะคะ
ซึ่งพ่อแม่เนี่ยมาจากจังหวัดระยองไงแล้วก็รับลูกไปกินอาหารในห้างที่กรุงเทพ
หลังจากนั้นทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็ทั้งน้องตรวจออกมาผลเป็นบวกก็คือเป็นโควิด
ทีนี้ก็ตัวน้องวัยยี่สิบเอ็ดปีคนนี้ก็ต้องเข้าตรวจบ้าง
ทีนี้พอตรวจก็พบว่าติดโควิดเหมือนกัน
ตอนนี้ค่ะผู้หญิงวัย ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ ครับ
ไปดูอีกที่หนึ่งนะครับที่นนทบุรีนะฮะ
ตอนนี้นนทบุรีก็มีความเข้มข้นในมาตรการต่างนะฮะ
เพราะว่ามีการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้านะครับได้มีคำสั่ง
ให้ปิดวัดละหารตำบลสโนลอยที่อำเภอบางบัวทองเป็นการชั่วคราว
ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบสี่มกราคมนะครับ
เนื่องจากพระครูสิริธันพานธนพานนะฮะเจ้าอาวาสวัด

ก่อนหน้านั้นท่านมีอาการอาภาษณ์คือมีอาการไอ
แล้วก็เดินทางเข้าไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนในย่านบางใหญ่
ผลออกมาเป็นบวกคือติดเชื้อ
ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้นำรถตู้มารับตัว
ท่านไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลบางบัวทอง
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับก็ต้องนำทีมเนี่ย
ตรวจคัดกรองพระเนรพระลูกวัดที่อยู่ในวัดแห่งนี้

ว่ามีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือเปล่า
หรือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำอย่างไรบ้าง
ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปที่วัด
แน่นอนที่วัดแห่งนี้เขาก็ถือว่าเป็นพื้นที่ควบคุมการประบาด
มีการปิดประตูวัดไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าออกวัดได้
ส่วนการตั้งสวดศพในวัด ให้สวดคืนที่ผ่านมาถือว่าเป็นคืนสุดท้าย
แล้วก็มีการชาปนกิจในวันนี้ทันที
คือกำหนดการอะไรต่างของงานพิธีศพอะไรต่างเนี่ย

แล้วก็ทางวัดจะไม่มีการรับศพเข้ามาตั้งสวดเพิ่ม
ตอนนี้พระทุกรูปเนรทุกรูป
อยู่ในช่วงของการกักตัว สิบสี่ วันด้วย

ส่วนที่อ่างทองค่ะสาธารณสุขจังหวัดอ่างทอง
ก็ยืนยันว่าพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกสองรายค่ะ
รวมมีผู้ติดเชื้อสะสมสี่ราย
โดยสองรายใหม่นั้นเป็นผู้หญิงนะคะ

แล้วก็ลูกชายของเธอค่ะวัยแปดขวบนะคะ

แล้วก็ซึ่งเป็นชาวเมียนมาร์ด้วย
โดยทีมคัดกรองโรคได้นำทั้งสองคนเนี่ย
มารักษาและสืบหากลุ่มเสี่ยงแล้ว
โดยผู้ติดเชื้อรายที่สองนี่นะคะ
เป็นผู้ชายชาวเมียนมาอายุสามสิบเก้าปี
มีประวัติเดินทางไปยังบ่อนไก่ชนสามแห่ง

ก็เลยต้องเตือนให้ผู้ที่เดินทางไปยังบ่อนไก่ชนเนี่ย

แล้วก็ไปพบกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
จะได้ตรวจหาเชื้อด้วยนะคะ
ทีนี้พาไปดูที่สุพรรณบุรีหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ศูนย์ปฏิบัติการโควิด สิบเก้า เนี่ยพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกหนึ่งราย
นี่เป็นเด็กนะคุณผู้ชมอายุขวบกับอีกสามเดือนเอง
ก่อนหน้านี้ที่สุพรรณก็เจอเด็กวัยเจ็ดเดือนที่ติดโควิด
แต่ว่ารอบนี้น้องที่ติดเชื้อโควิดอยู่ที่อำเภอสองพี่น้อง
ติดมาจากคุณย่าซึ่งเป็นผู้ติดเชื้อรายที่ห้าของสุพรรณบุรี
แล้วผู้ติดเชื้อรายใหม่ถือว่าเป็นผู้ติดเชื้อรายที่สิบของจังหวัด
ก็เข้าตรวจเชื้อพร้อมกับครอบครัวเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม
กักตัวอยู่ในบ้านพักหลังจากนั้นก็ไปตรวจครั้งที่สอง
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม แล้วก็ปรากฏว่าติดโควิด สิบเก้า
ก็เข้ารักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบ
ที่อำเภอสองพี่น้องนี่เรารายงานข่าวมา
เราก็จะเห็นแบบไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุอย่างเดียวไง
เด็กอายุน้อยเนี่ยก็ติดเหมือนกันไม่ถึงขวบก็ติดนะคะ ครับ
ปิดท้ายกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมที่ราชบุรี
นายวิสาภูลสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็แถลงนะ
ว่าที่ราชบุรีเจอเพิ่มอีกรายหนึ่ง
ยอดสะสมที่ราชบุรีตอนนี้เป็น สิบเอ็ด รายแล้วนะคะ
แล้วรายใหม่ที่เจอเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบสี่ปี
อยู่ที่อำเภอบางแพรทำงานอยู่ในบริษัทแปรรูปอาหารที่สมุทรสาคร
แล้วก็อยู่แผนกเดียวกันกับผู้ติดเชื้อรายที่สิบของจังหวัดราชบุรีด้วย